เมื่อคืนนี้มีการฉายหนังกลางแปลงนะฮะ
อยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
ก็ถือว่าเป็นการแก้บนเพราะชาวบ้านก็ไปเสี่ยงโชคกัน
แล้วก็นี่ได้รางวัลกันมาหลายคน

เขามีการพบดวงไฟประหลาดที่ลอยขึ้นสู่บนท้องฟ้าไงฮะ

นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของชาวชุมชน
ในพื้นที่หมู่สามตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
บริเวณเขาหนองกรวยช้างนะฮะ
ซึ่งตรงนี้เป็นเขาที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อหนองเขากลวยช้าง
แล้วก็เป็นจุดที่ชาวบ้านพบเห็นดวงไฟประหลาด

มีความเชื่อนะครับว่าดวงไฟดังกล่าว
เป็นดวงวิญญาณของเจ้าพ่อหนองเขากรวยช้าง
คอยเฝ้าสมบัติอยู่ปากประตูเมืองลับแหล่
นี่จุดนี้เขามีเรื่องเล่าเขามีตำนานนะครับ

ขออภัยแก้วยอดอายุห้าสิบห้าปีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เขาเองนี่แหละผมเองนี่แหละเป็นคนจัดหาหนังกลางแปลง

เพื่อจะแก้บนเจ้าพ่อเขาหนองกรวยช้าง
หลังจากที่ผมเองก็ดวงดีครับ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสามตัวแล้วก็สองตัว

แล้วก็คุณลุงสำรานก็เล่าให้ฟังบอกว่า
และเมื่อคืนวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานี่แหละ
เวลาโอ้โหตีสามเลยนะฝันเห็นเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อมาบอกว่าอยากให้รอบศาลมีแต่แสงสีขาว

ซึ่งตัวคุณลุงสำรานนะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะหมายถึงอะไรนะ

ตีความว่าหมายถึงจอหนังกลางแปลง
ทีนี้ครับก็เลยอธิษฐานตอบกลับเจ้าพ่อบอกว่า
เดี๋ยวผมจะจ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้เจ้าพ่อดู
แล้วก็ขอให้ถูกรางวัลในงวดที่ผ่านมาเนี่ย
จากนั้นวันรุ่งขึ้นคุณลุงสำรานก็ชวนเพื่อนมาไหว้

นำไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลสมใจ
เพราะว่าซื้อเลขท้าย

ออกเลขท้ายสามตัวห้าเก้าห้านะฮะ
แล้วก็ตอนนั้นคุณลุงก็ยังไปเล่าให้กับชาวบ้าน

ชาวบ้านก็หาซื้อเลขตามนี้เลยนะครับ

ชาวบ้านก็เอาหัวหมูเอาไก่ดำเอาขนม
เอาน้ำแดงเอาหมากพลูเอาเหล้าขาว
มาแก้บนกันยกใหญ่เลยนะครับ
ขณะที่ช่างภาพที่เข้าไปบันทึกภาพ

มีเสียงได้ยินเสียงแววมา

ไม่ได้ยินขออภัยได้ยินแล้วล่ะ

และหนังกลางแปลงมาฉายให้ใครดูล่ะ

และเราก็ไปบังท่าน

ก็เป็นจุดที่ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอข่าว
เรื่องของการบุกพิสูจน์ดวงไฟประหลาด

แล้วก็หายเข้าถ้ำสารเจ้าพ่อเขา

หลายต่อหลายครั้งที่ชาวบ้านเขาเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้นะฮะ